กลับมาเมาส์ข่าวกันต่อค่ะคุณผู้ชมไปดูกันที่แอปทักษะออนกันหน่อยดีกว่านะคนนี้จะหยิบจับอะไรก็สวยไปหมดดีไปหมดเลย
พักหลังเนี่ยงานอีเวนต์ก็เยอะรวมไปถึงงานที่บอกว่ากำลังจะได้เป็นงานใหม่ด้วยนะคะกับเรื่องราวดีๆเห็นว่าจะเป็นงานพิธีกรค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยถูกทาบทามให้มารับหน้าที่เช่นเดียวกันด้วยนะฮะแอฟบอกว่าสนใจเหมือนกันค่ะแต่ว่ายังติดอยู่เรื่องเดียวเป็นเรื่องใหญ่ด้วย
ก็คือเรื่องของน้องปีใหม่นั่นเองเพราะว่าน้องปีใหม่เนี่ยค่อนข้างจะติดคุณแม่ติด สาวแอฟนั่นเองและลึกๆเธอบอกว่าจริงๆตอนนี้อยากจะรับงานนะเพราะว่าช่วงนี้วงการบันเทิงเนี่ยกลับมาคึกคักมากขึ้น เธอเลยรู้สึกว่ามีไฟกลับมาอีกครั้งค่ะ ค่ะ อืม
จริงก็มีหลากหลายค่ะช่วงนี้เพราะว่า มีคนชวนไปทำนู่นทำนี่เยอะเพราะคิดว่าเราแบบ ว่างไงว่าง
งานพิธีกรพี่แอฟมีความสนใจมากน้อยแค่ไหน ก็สนใจนะคะคือ ต้องยอมรับนะว่าพอมาถึงวัยหนึ่งอะค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเวลามันเหลือน้อยลงในการที่จะ ที่จะเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้ ไม่ว่าจะจะจะด้านไหนพิธีกรนักแสดงหรือว่าแม้กระทั่งงานอื่นๆหรือหรือธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองค่ะ
ช่วงนี้วงการละครคึกคัก รู้สึกว่ามีไฟที่อยากจะกลับมา
มีนานแล้ว มีนานแล้วแต่ว่าพอเห็นวงการละครกลับมาคึกคักแล้วก็มีกระแสแบบ ฟีเวอร์ขนาดนี้นี่คือแบบ ก็ดีใจแทนรู้สึกว่าเอ้ยมันกลับมาได้บรรยากาศของการแบบเวลาคนแบบเรารู้ว่าคนแบบลุ้นละครติดละครแล้วอยากจะดูสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเสน่ห์ตรงนั้นมันกลับมา
กลับมาก็อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันไหม
ได้ได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
อย่างที่คุณแอฟบอกนะตอนนี้ละครก็มีหลายค่ายทาบทามมาอยู่
เชื่อว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงน่าจะได้เห็นผลงานของคุณแอฟ
ทั้งละครทั้งพิธีกรอย่างแน่นอนนะคะ